ทุกคนคะ ตอนนี้ให้ทุกคนใจเย็นก่อนนาราเนี่ยโดนรวบแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวต้องประกันตัวออกมา แล้วก็ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ออกมา
ทุกอย่างโดนยึดหมดเลยออกมาสู้ต่อทำมาหากินต่อ
แต่ว่ามันต้องเป็นตามกระบวนการเพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ย
ไปร้องเรียนตำรวจก็มาจับตามที่คนไปร้องเออแจ้งความออนไลน์
หรือว่าที่ไปฟ้องที่สคบที่กองปราบตำรวจ
ก็ทำตามหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวนาราเนี่ยจะออกมา
แต่อันนี้ต้องทำตามหน้าที่ก่อนทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ

เราเอาเงินเขามาก็ต้องใช้เขาไป

แต่ขอเวลาให้ทุกคนให้นาราเนี่ย
ได้มีเวลาไปหาเงินมาใช้